นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีข่าวดีของแพทย์ใจดีที่สุราษฎร์ธานี ตอนนี้เขารักษาฟรีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศด้วยค่ะ
โลกออนไลน์ได้แชร์เรื่องของคลินิกนายแพทย์จุมพลที่เปิดรักษาฟรีไม่คิดค่าใช้จ่าย เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
จากการตรวจสอบก็พบว่าบริเวณด้านหน้าคลินิกนายแพทย์จุมพล ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสองทับสอง หมู่ สอง ตำบลน้ำพุ อำเภอบ้านนาสาร จังหวัดสุราษฎร์ธานี
มีป้ายไวนิลสีดำพิมพ์ด้วยตัวอักษรสีขาวว่า คลินิกนายแพทย์จุมพล ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า
นายแพทย์จุมพลยกชูเจ้าของคลินิกบอกว่า ตัวเองเป็นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษ ประจำโรงพยาบาลบ้านนาเดิม
และได้เปิดคลินิกรักษาคนไข้โรคทั่วไป
เมื่อทราบประกาศจากสำนักพระราชวังว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศสวรรคต รู้สึกเสียใจมาก
และหลังจากนี้จะน้อมนำพระราชดำรัสของพระองค์มาใช้ต่อไป และอยากทำความดีเพื่อถวายแด่พระองค์
โดยจะเอาวิชาชีพที่มีตอบแทนสังคมถวายเป็นพระราชกุศล ให้บริการรักษาฟรีโดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายตามที่ได้ขึ้นป้ายเอาไว้ค่ะ
ด้านนางดวงใจแก้วบัวทองชาวตำบลน้ำพุ เป็นหนึ่งในคนไข้ที่เดินทางมารับบริการตรวจรักษาฟรี
บอกว่ารู้สึกปวดท้องจึงมาใช้บริการตรวจรักษา พบว่าเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
หลังจากที่ได้รับยาก็ได้รับแจ้งว่าให้ตรวจบริการฟรี ซึ่งก็รู้สึกดีใจที่มีนายแพทย์ตั้งใจทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ